สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์
ขอพักเรื่องการเมืองเรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ขอหยิบเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
ขีดเส้นใต้พูดคุยกันหน่อยเถอะครับ เพราะได้เห็นข่าว
ที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งโปรยไปเมื่อสักครู่ วันก่อนก็หยิบเอาเรื่องสารพิษตกค้าง
ในพืชผักผลไม้ มาพูดคุยในรายการนี้
ก็ได้รับเสียงสะท้อนได้รับคำตอบจากผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายครับ
บอกว่าจะต้องเร่งแก้ไข จะต้องเร่งแก้ไข
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านก็บอกว่า ต้องรอว่า
ถึงเวลาที่จะหยุดสารพิษที่ตกค้างเนี่ย ก็คือจะต้องห้ามนำเข้า
กี่ประเภทอะไรยังไงตามที่มีรถแบบอยู่
ทีนี้กว่าจะรอถึงตรงนั้นเนี่ย ทำยังไงที่จะให้คนไทย
ปลอดภัยจากผักผลไม้ ทุกวันนี้คนก็สุขภาพไม่ดีครับ
เวียนเข้าเวียนออก โรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่า ได้รับสารพิษตกค้าง
ในสิ่งที่เรากินเข้าไปเยอะแยะ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็เห็นข่าว
นี่ครับปัญหาเรื่อง นมไข่มุก
มีหัวข่าววันนี้แฉชานมไข่มุก น้ำตาลเกินสามเท่า
ผงะยี่สิบห้ายี่ห้อ เจอสารกันบูดล้วนๆ
อันนี้เป็นโครงการเฝ้าระวังสินค้าและบริการด้านบริการสุขภาพ
ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เขาไปสุ่มตรวจเก็บตัวอย่างชานมไข่มุก
ยี่ห้อ เอามาตรวจวิเคราะห์
วิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการ เอามาตรวจน้ำตาล
เอามาตรวจไขมันเอามาตรวจสารกันบูด
แล้วก็มีข้อมูลอย่างนี้ครับ
ชานมไข่มุกหลายยี่ห้อมีน้ำตาลมากกว่าสิบเก้าช้อนชาต่อหนึ่งแก้วครับ
องค์การอนามัยโลกรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุข
ก็เตือนอยู่ตลอดว่าวันหนึ่งเนี่ย
เราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินหกช้อนชา
ถ้ามากกว่านั้นมันจะเป็นอะไรครับก็เบาหวาน
แล้วนอกจากเบาหวานแล้วล่าสุดวันนี้ ได้เห็นหัวข่าวนี้ตามมาครับ
บริโภคเครื่องดื่มรสหวาน เสี่ยงเป็นมะเร็งเพิ่ม
อันนี้ก็แปลว่า กินของหวานเข้าไปเนี่ยไม่ได้แค่เบาหวานอย่างเดียวนะ
มันลามไปถึงเป็นต้นเหตุให้มะเร็งด้วย
ฉะนั้นขอไปตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้กับเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
คุณตรีอ๋องสมหวัง อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเล่าเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับเรื่องเรื่องที่เป็นข่าววันนี้
ก็ต้องเรียนว่ามี ผู้บริโภคเนี่ยนะฮะแนะ นำ มาที่นิตยสารฉลาดซื้อของมูลนิธิว่า ฮะ
อยากให้ตรวจชานมไข่มุก ว่ามันจะมีอะไรที่ ไม่ปลอดภัยไหม
มีปัญหาอะไรไหมนะคะ ซึ่งพอหลังจากที่เรา ได้รับเรื่องแนะนำจากผู้บริโภคเนี่ย ครับ
ทีมก็มาออกแบบนะคะว่า เอ่อชาเนี่ย
ทุกคนก็คงจะทราบเรื่องว่าแน่นอนมีปัญหาน้ำตาล
เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ดีเลยดูว่าน้ำตาลที่มีเนี่ย
มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูล ฮะ
ส่วนที่สองก็ดูว่าเอ๊ะก็น่าจะดูพลังงานโดยภาพรวม
ก็สิ่งที่ คุยกันแล้วก็ตกลงร่วมกันว่า
น่าจะดูอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของที่เรียกว่า
สารกันบูดเนื่องจากว่า ชานมเนี่ย ก็จะมีไข่มุกถูกไหมฮะ ฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าไข่มุกที่ใส่เนี่ย
มันจะมีปัญหาเรื่องเรียกว่าสารกันบูดหรือเปล่า นะคะ ครับครับ
แล้วก็ ไข่มุกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสีมันดำ
ไอ้ตัวสีดำเนี่ยมันจะส่งผลต่อมีตะกัวไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยออกแบบตรวจทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวอย่างนะคะ
ก็คือน้ำตาล แล้วก็พลังงาน นะคะ สารกันบูด
แล้วก็ดูตะกั่วนะฮะโลหะหนักคือตะกั่ว
ประเด็นนี้ปรากฏว่า ตอนไปซื้อเนี่ยเราก็ใช้หลักว่า
โดยแยกน้ำแข็ง นะคะ ก็คือซื้อซื้อขนาดธรรมดาหนึ่งหนึ่งแก้วฮะฮะฮะฮะ
แล้วก็เอาอันนั้นนะฮะไปส่งตรวจ ซึ่งเ พราะฉะนั้นขนาดที่ได้เนี่ย อืม อืม
ก็ตามที่เราบอกร้านว่าเป็นขนาดธรรมดาซึ่งร้านก็เลือกให้เองนะ ฮะ ครับ ฮะ
บางร้านก็จะถามว่า คุณจะเอาไซส์แบบไหนยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
เราก็ตกลงกันก่อนไปซื้อว่าเราจะเอาไซส์ธรรมดาที่ร้านขายไซส์ธรรมดา อ่าครับ
ซึ่งก็พบว่าผลเนี่ย ก็มีราคาตั้งแต่ ยี่สิบสาม บาทจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ
เพราะเราก็จะเลือก ดูตั้งแต่ ที่ขายทั่วไปตาม ตลาดตามสถานีขนส่งอ่า
แล้ว ก็ไปตามร้านค้าแฟรนไชส์ห้างสรรพสินค้าราคาแพงๆเรียกว่าดูทุกระดับนะคะ ฮะ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็พอผลออกมาเนี่ย ก็ช็อกนิดหน่อยนะ
เพราะดิฉันคิดว่าคนทั่วไปก็อาจจะทราบว่ามีน้ำตาล
แต่เราก็ไม่คิดว่าจะมีน้ำตาลมากขนาดนี้ นะคะต่อต่อแก้วเนี่ย ครับ ครับ
ซึ่ง บางคนก็อาจจะโต้แย้งว่าเอ้ยมันดูต่อแก้วเนี่ยปกติมันต้องดูต่อร้อยซีซี
ฮ่าฮ่า ฮ่า ก็ไม่ เป็นไรฮะก็ก็หารเข้าไปแต่ว่าเวลาเรากินพวกเนี้ย
เราไม่ได้กินต่อร้อยซีซีถูกไหมฮะ เรากินแก้วหนึ่ง ถูก
แล้วถ้าแก้วแพงเนี่ยบางทีเราเสียดายเรากินจนหมด
ฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเวลาคิดปริมาณเนี่ย
มันต้องดูต่อแก้วไม่ใช่ดูต่อร้อยซีซี
ทีนี้ขัดจังหวะนิดหนึ่งขัดจังหวะนิดหนึ่ง
คนขายเขาจะถามว่าไอ้ที่เราไป ไปตรวจวัดน้ำตาลเนี่ย
ไอ้เครื่องวัดเครื่องตรวจเราเนี่ยได้มาตรฐานไหม
อันนี้ไม่มีข้อโต้แย้งได้เลยฮะเราส่งแลบระดับส่งออกค่ะ
เป็นแลบที่ได้มาตรฐานที่สุดมูลที่ไม่เคยทดลองเอง
อ๋อฮะ ฮะฮะ เรา ส่งห้องทดลองระดับส่งออกเพราะฉะนั้น จ
จริงไม่เคยไม่เคยมีข้อโต้แย้งเรื่องความถูกต้องค่ะ
อาจารย์ สุภาพอันนี้ ยืนยันได้แล้วเรา ก็ โอเคครับ ครับ อ่า อ่า
ถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยเราจะตรวจซ้ำ นะคะ
อย่างเช่นแม้กระทั่งพี่มีสิบแปดช้อนเนี่ย
เราก็ขอให้เขาตรวจซ้ำว่าเอ้ยจริงเหรอมันมากขนาดนั้นเหรอ
ให้เขาตรวจซ้ำค่ะแล้วก็พบว่าเท่านั้นจริงๆฮะ
ครับทีนี้ ระหว่างที่มีน้ำตาลต่ำกว่าเกณฑ์ ค่ะค่ะ
ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยคงไม่มี ที่สูงมาก สูงน้อยเนี่ย มีสองยี่ห้อค่ะมี
มีสองยี่ห้อ อ่า มีมีสองยี่ห้อนอกนั้นเนี่ย
ก็เกินกว่าเกณฑ์ทั้งหมด อ่าซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ครับ
ก็คิดว่า มันก็จะเป็นข้อมูลให้กับผู้ประกอบการนะฮะ
เพราะว่าผู้ประกอบการบางรายที่อาจจะ ทำเอง
ขายรายเล็กๆเนี่ยก็ได้รู้ว่าเออเอ่อ
เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการใส่น้ำตาลยังไง
ครับแต่ว่า หรืออย่างเช่นแน่นอนต้องถามลูกค้า
ต้องถามลูกค้าทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย
เด็กติดหวานพอไม่หวานหวานน้อยขายไม่ได้

ข้อแนะนำเราก็เลยคิดว่าผู้ประกอบการ

แก้วมันเล็กลงเพื่อลดปริมาณน้ำตาลต่อแก้ว
ในการกินหนึ่งครั้งนะคะ ครับครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นทางออกอีกอันหนึ่ง ครับ
และอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นทางออกเนี่ย
ก็คือขอให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปตรวจสอบ
วัตถุดิบที่ใช้อย่างเช่นแน่นอน
ครับคุณก็ต้องตามไปที่ร้านไข่มุก
ซึ่งเชื่อว่าร้านส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ทำไข่มุกเองนะฮะ
เท่าที่มีผู้ประกอบการแจ้งมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปดูไข่มุกว่า
ไข่มุกที่คุณซื้อมาใช้เนี่ย

ครับครับได้ได้ได้ ครับ ครับนะคะเพื่อที่จะทำให้ทั้ง กระบวนการมันดีขึ้นนะครับ
ผมเห็นชื่อคุณหมอมันธนาชวันกุลเนี่ย
ทำงานร่วมอยู่กับมูลนิธิของท่านเลขาด้วยนะฮะ เอ่อกับกับ
กำลังจะถามว่า ถ้ากินวันละแก้วเนี่ย
จะทำให้รับน้ำตาลสะสมถึงขั้นอันตรายไหม

ต้องเรียนว่าเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานเนี่ย
เขาแนะนำว่ากินให้น้อยที่สุดยิ่งดี
อืม นะคะเพราะว่ากินวันละแก้วเนี่ย
คุณก็กินน้ำตาลจากอันอื่นไม่ได้เลย
แล้ว ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันก็มีน้ำตาลหมดนะฮะ อืมอ่าใน
ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่จะเป็น คำแนะนำ

อยากเห็นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
ทำระบบที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย
รู้เรื่องอาหารว่ามันมีน้ำตาลมากแค่ไหน

มีเกลือมากแค่ไหนโดยใช้สัญลักษณ์ไฟจราจร
อ๋ออ่า นะคะอย่างเช่นกรณีเนี้ยว่า
อย่างสมมุติว่าเราใช้ น้ำตาลเกินหกช้อนเนี่ย
ในส่วนที่เป็นน้ำตาลเนี่ยจะต้องเป็นสีแดง
ที่ต้องเป็นสีแดงเพราะเรียนก็เชื่อว่าถ้า
มันแดงปุ๊บเนี่ยผู้ประกอบการพอเห็นของตัวเองแดงเนี่ย

พอลดน้ำตาลลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้
เรียกว่าชานมมันก็มีคุณภาพมากขึ้นถูกไหมฮะ มันไม่หวานจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะนั้นครับครับ

คล้ายกับไปจัดเรตติ้งอะ ร้านไหน ที่แบบไหนค่ะใช่ค่ะใช่
น้ำตาลสูงติดสีแดงลองลงมาติดสีเหลือง
อยู่ในขั้นปลอดภัยให้คนได้รู้ว่าอ๋อ
จริงๆก็ต้องเรียนว่าเรา เสนอสำนักงานคณะ
กรรมการอาหารและยานะคะอยากให้ทำเรื่องนี้เพื่อเพื่อคิดว่าส่วนใหญ่เด็กที่ดูคนที่
บริโภคแม้กระทั่งผู้ใหญ่คนแก่อะไรเงี้ยก็จะเห็นชัดมากขึ้นแล้วก็จะได้ทราบ ครับ
แล้วเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการ ปรับปรุงอาหารของเขาเองให้มันปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากขึ้นนะ เราเชื่อว่าครับดีครับ
ถ้าทุกคนรู้เนี่ย ก็จะทำให้ลดลดอาหารสีแดง ได้ครับ ได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากท่านเลขาครับขอบพระคุณฮะ ครับ
นี่เป็น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เป็น เป็นข้อครับเป็นข้อมูลแต่เด็กวัยรุ่น มักจะบอกว่าไม่เป็นไรนะยินดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
ที่ยังกินน้ำอัดลมกันอยู่ที่ยังกินชาเขียวกันอยู่ที่ยังกินโน่นกินนี่กันอยู่เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร
ฉะนั้นเรื่องนี้ควรจะทำให้เกิดความตระหนักว่ามันจะโยงไปถึงสุขภาพยังไงฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สำคัญนะครับถ้าแก้วบอกส่วนประกอบอะไรต่างจะได้เป็นโอกาสและเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภค
ชานมไข่มุกเนี่ยตอนหลังมันแพร่หลายมากนะ

ไปทีไรเนี่ยต้องเข้าคิวอย่างน้อยเกือบครึ่งชั่วโมงถึงจะได้กิน
มันระบาดมากระบาดมากจริง
คนต่อคิวเยอะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย